มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับในช่วงนี้เพราะว่าเรากำลังจะเฉลยในคำตอบและคำถามที่เราได้ถามไปนะฮะกับครอบครัวของคุณหนุ่มจากจังหวัดนครสวรรค์ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
วันนี้ถ้าตอบได้หนึ่งข้อ รับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยข้อแรกจากเรื่อง โรงเรียนวัดโคกเดือครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดไม่ได้อยู่ในป้ายโรงเรียนรักษาศีลห้าที่ติดอยู่ในโรงเรียน

นุ่นเลือกตอบตัวเลือกที่สามอดทน

คำใดที่ไม่ได้อยู่ในป้ายนี้นะครับ
เป็นคำที่น้องนุ่นเลือกนั่นก็คือคำว่าอดทนนะครับ
คำว่าอดทนไม่มีในป้ายนั้น

ตอนนี้ตอบถูกหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ข้อนี้ก็ภาวนาว่าขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

วันแข่งขันกีฬาในเกียรติบัตินี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่
ข้อที่หนึ่งครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
พ่อหนุ่มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพัน

ถูกไหม ถูกเปล่า ผิดค่ะ

เกียรติบัติที่น้องได้รางวัลมาเนี่ย
ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
เรามาฟังเฉลยกันต่อตอนนี้

เสียดายว่าเราไม่ได้มีโอกาสลุ้นเงินล้านเท่านั้นเองนะครับ

ก็คือลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนในข้อต่อไปนะครับ
มาฟังเฉลยจากเรื่องปลาครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากภาพคือปลาชนิดใด

น้องน้ำเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

เก่งมากเลยเขามีความรู้เรื่องปลาเยอะมากเลยนะเด็กคนนี้
เขาจะดูสารคดีปลาเป็นเรื่องเป็นราวของเขา
ลูกชอบเหรอ โหเก่งมากลูกโชคดีนะครับ ครับ
ตอนนี้ครอบครัวนี้นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
เอาแล้วลุ้นใกล้เข้ามาเหลืออีกหนึ่งข้อ
จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่นะครับ
อยู่กับคำถามและคำตอบข้อนี้ครับ
จากเรื่องถ่านครับ
คำถามมีอยู่ว่า ทานถุงใดหนักหนึ่งกิโลกรัม

แม่หนึ่งเลือกตอบตัวเลือกที่
สองถุงที่สอง
จะใช่หรือไม่
ผมจะเฉลยไปพร้อมกับคุณผู้ชมครับ

เลือกถุงแรกจากถุงที่

เหลือสี่ขีด ถุงที่สี่ไม่ใช่นะครับ

น้อยกว่า อัยการ

เอาถุงที่สองนะครับ
ถุงที่สองหนึ่งกิโลกรัมหรือไม่
ถูกหรือไม่ถูก

ดูนะครับว่าถุงที่หนึ่ง หนึ่งกิโลหรือไม่
สรุปว่าตอนนี้ครอบครัวของคุณหนุ่มจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้
หนึ่งหมื่นบาทครับ เข้าใจครับว่า
เวลาที่เนี่ยเขาก็อยากจะสร้างครอบครัวอยากจะสร้างบ้านอย่างน้อยอยากให้ได้เงินทุนกลับไปบ้าน จะเอาเงินตรงนี้ไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนกันก่อน

ก็คือเครื่องเก่าได้ มันเสียครับ แต่ที่มันซ่อมไม่ได้แล้ว ก็เลยอยากจะได้เครื่องใหม่ด้วย
แล้วก็พอได้เครื่องมือมาก็
รับจ้างก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อย
ก็น่าจะพอสู้ต่อไปครับ

คุณไม่ได้รางวัลถึงหนึ่งแสนและหนึ่งล้าน
แต่ผมว่าคุณได้รางวัลชีวิตที่หลายครอบครัวไม่มี

ขอให้ยึดตรงนี้สร้างคุณงามความดี
แล้วจับมือกันเดินไปด้วยกันให้ได้
ทั้งครอบครัวขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

คุณผู้ชมครับบ้านของครอบครัวนี้นะครับ
รอคอยโอกาสได้เริ่มต้นซ่อมสร้างนะครับ
แต่บ้านหลังน้อยของอีกครอบครัว
กำลังใกล้จะเสร็จครับตามความฝันของเขา
นั่นก็คือครอบครัวของน้องเจี๊ยบ

เพื่อให้น้องแจ๊คน้องชายที่พิการ

ผมต้องขอขอบพระคุณสายทานน้ำใจ

และผู้ร่วมรายการอีกหลายครอบครัว
สับเปลี่ยนกันมาบนเวทีแห่งนี้
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ครับสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ที่ได้มานะครับ
ผมก็ส่วนหนึ่งจะไปซ่อมแซมบ้าน
เพื่อให้แบบแข็งแรงกว่าเดิมอะครับ
และอีกส่วนหนึ่งผมก็จะไปซื้อเครื่องมือ
มาคุยเอาไว้สำหรับทำมาหากิน

อยากขอบคุณทางรายการพี่ๆทีมงาน
ทุกท่านนะครับที่ช่วยกัน
ทำให้ผมได้มาออกรายการนี้ครับ ขอบคุณมากครับ